เอาไปดูดีกว่าเมื่อวานนี้ล้นสาลายาจริงนะคะ
เพราะว่าบรรดาแฟนคลับโอตะโอชิของน้องเชอปราง
ไปร่วมแสดงความยินดีกันกับน้องคนเก่งคนนี้นะคะ
น้องเชอปรางปลื้มปริ่มจนน้ำตาไหลออกมาเลยนะคะ
โอตะนับร้อยคุณมารวมตัวกันทำโปรเจคพิเศษให้กับน้องเชอปรางนะคะ

น้องคว้าปริญญาพ่วงมาด้วยเกียรตินิยมอันดับสอง

เก่งมากนะเวลายุ่งขนาดนี้งานเยอะขนาดนี้

จบในภาควิชาวิทยาศาสตร์สาขาวิชาเคมีค่ะ
วิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ

ร่วมยินดีกันแบบอบอุ่นเลยนี่ครูแก้วมอบดอกไม้ให้ด้วยนะคะ
แล้วก็ออนอุ๋งไปด้วยนะเยอะมาก
เจ้าตัวก็ประกาศข่าวดีเกี่ยวกับงานแฟนมิตติ้งด้วย
บอกว่าหลังจากเรียนจบแล้วอาจจะมีเวลาว่างมากขึ้นนะคะ
จะมีมิตติ้งเดี่ยวครั้งแรก สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะคะ

นี่คุณแม่เนาะ ค่ะ
หายเหนื่อยค่ะดีใจมากๆเลยที่วันนี้ก็
รับประกาศนียบัตรแล้วพร้อมทุกคนมากับเธอด้วย

จุดสี่หก ค่ะ พร้อมกับ ใช่อีกนิดนึงจะได้การอันดับหนึ่งแล้ว
แต่ว่าเราก็ถือว่าเราได้วิชาโทด้วย

ดีใจมากเลยไม่คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้
รวมถึงพี่ๆสื่อทุกคนด้วยขอบคุณมากเลยนะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ด้วยด้วยการทำ

เพราะว่าตอนนี้ก็อยากจะทุ่มเททำงานกับทาง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท อย่างเต็มที่ก่อน
ถ้ามีโอกาสก็คงจะเป็นคอร์สออนไลน์
หรือว่าเรียนในออนไลน์ที่พอจะทำเองได้อะไรอย่างนี้

ก็เดี๋ยวอะไรก็ว่ากันไปตามเวลาของเขาแล้วกัน

เพราะว่าน้องเรียนด้านวิทยาศาสตร์มานะคะ
น้องชอบแบบนี้เก่งนะเป็นตัวอย่างที่ดี